กลับไปสำหรับการชุมนุมเมื่อวานนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ย
มีการเข้าสลายกลุ่มผู้ชุมนุมที่สามสามเหลี่ยมดินแดงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่แฟลต์ดินแดง
เขาโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมค่ะบอกว่าตัวเองถูกยิงด้วยกระสุนยางที่ใบหน้าได้รับบาดเจ็บ

ไม่ได้ไปชุมนุมเขาอยู่ที่พักของเขานะคะ
เนี่ยค่ะถ้าเราเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะจะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะชื่อว่าคุณยงยุทธ
เขาบอกว่าเป็นชาวบ้านที่แฟลต์ดินแดงโพสต์ภาพของตัวเอง
มีบาดแผลที่ใบหน้าถูกยิงที่แก้มจนเลือดไหลออกมาโพสต์ภาพถ่ายแบบนี้พร้อมกับภาพถ่ายปลอกกระสุนยาง
ที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้สลายการชุมนุมแล้วก็มีคลิปบอกเล่าด้วยนะคะบอกว่า
เขาถูกกระสุนยางยิงใส่ที่ใต้ตาซ้ายทั้งที่เขาอยู่บนแฟลต์หน้าบ้านของเขาเอง
เขามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องกำลังถ่ายวีดีโอนะคะ
แล้วก็ตัวเขาเนี่ยตะโกนลงไปบอกตำรวจว่าอย่ายิงแก๊ส
รู้ไหมว่ามีเด็กเนี่ยค่ะแล้วมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะ

รู้ไหมว่าเขามีเด็ก
คุณยิงอะไรใส่ผม

สิ่งที่กูทำใส่กับผม
ตอนนี้มันโดนหน้าผม

คือก็ลงคลิปนี้ไปด้วยนะคะ
แล้วก็อัดวีดีโอถามถึงตำรวจด้วยว่า
ยิงเขาเพราะอะไรนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณยงยุทธ์ขาวสุวรรณ
อายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บค่ะ
อยู่ที่แฟลต์ดินแดงตึกหนึ่ง
คุณยงยุทธ์บอกว่าผิดหวังกับการทำงานของตำรวจ
ที่ไม่มีการวางแผนหรือวิเคราะห์ก่อน
ว่าใครคือผู้ชุมนุมใครคือประชาชนคนบริสุทธิ์
ซึ่งสองสามวันที่มีเหตุชุมนุม
แถบนี้ได้รับความเดือดร้อนจากแก๊สน้ำตานะคะ
คุณยงยุทธ์บอกว่าอยากให้รัฐบาลคิดให้รอบคอบ
ก่อนจะทำอะไรจะได้ไม่กระทบประชาชน
เพราะแถวนี้เป็นชุมชน
ส่วนที่ตัวเองถูกกระสุนยางยิงถูกใบหน้าได้รับบาดเจ็บนั้น
เพียงเพราะตะโกนว่าอย่ายิงแก๊ส
ยืนยันว่าไม่ได้ท้าทายหรือปลาข้าวของลงไปใส่เจ้าหน้าที่
อาการบาดเจ็บก็คือบวมใต้ตาซ้าย
แล้วก็ตึงที่แผลที่แก้มข้างซ้ายค่ะ
ตนาไม่ไม่ได้อะไรเลยอะที่สว่างสว่างเนี่ย ยืนถ่ายรูปแล้วคุยเนี่ย

ถ้าผมอยู่ในกลุ่มหรืออะไรสักอย่างคุณยิงเข้าไปโดยไม่รู้เนี่ย

คุณยงยุทธ์เนี่ยยังพูดอีกด้วยนะคะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดเขา
กำลังอยู่พร้อมหน้าภรรยาลูกหลานรวมกันห้าคน
แต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เขาบอกว่าก็ปรึกษากับครอบครัวว่า
อาจจะต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ ครับ